เจษดาตาสว่างโพสต์ดักสายมโนก่อนจะนำคลิปมาแชร์กันนะครับ

เพราะที่จริงแล้วภาพนี้คืออะไรคุณดูสิ
ตอนแรกเนี่ยนะตอนที่มันยังไม่ระเบิดออกมาแบบนี้
นึกว่าเป็นผีพุ่งใต้เป็นดาวตกอะค่ะนี่ตอนจังหวะแบบนี้

บางคนบอกว่าสวยเหมือนภาพกราฟิกเลย
เป็นแสงที่พุ่งสว่างเหมือนดาวตกนะครับ
ก่อนที่จะระเบิดออกคล้ายกับพลุ

เป็นคลิปที่ตอนนี้ถูกนำมาแชร์กันในโลกโซเชียลนะครับ
ทำให้อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์
อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยา
คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
เจ้าของเฟซบุ๊กเจษดาตาสว่าง
แชร์คลิปและอธิบายให้คนตาสว่างกันบอกว่า
คือเอาภาพทุกหนึ่งวินาทีมาตัดต่อรวมกัน
จนกลายเป็นภาพความเร็วสูง
ก็เลยจะเห็นเป็นภาพแบบนี้นะสวยงาม